ยิ่งรวยเขาก็ยิ่งได้แล้วเขาก็ยิ่งให้กัน
เสียร้านทองคุณผู้ชมจำได้ไหมที่เขาถูกหวยได้ไปเก้าสิบล้าน

มีประเด็นเรื่องหวยรวมชุดใช่ไหม
เขาแยกชุดแล้วนี่ทำไมคุณได้มาสิบห้าใบยังถูกเก้าสิบล้านอยู่
แต่ล่าสุดเขาเอาข้าวสารไปแจกชาวบ้านโอ้โห

คนเยอะแยะไปหมดรอรับข้าว
เริ่มแจกแล้วครับเริ่มแจกแล้ว

เอาแค่สี่ห้าล้านก็พอหกล้านก็พอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ทุกคน
ได้ทุกคน นี่ครับนี่ครับคนนี้ครับ
คนนี้ครับ คนที่ถูกเก้าสิบล้าน
วันเกิดเขาวันนี้ วันเกิดเขาวันนี้วันเกิดหลานเฮีย

ชาวบ้านก็เลยไปไลฟ์ให้ดูเลยว่านี่นะเฮียนะมาแจกข้าวสารนะ
เผื่อจะถูกหวยเหมือนเฮียเขาบ้าง
โอ้อยากได้สี่ห้าล้านนะคนร้ายก็นะครับ
ชาวบ้านนับพันคนไปต่อแถวเป็นกิโลคุณผู้ชมไปรอรับข้าวสาร
เป็นข้าวถุงนะถุงละห้ากิโลครับ
จากนายสมพงศ์สิริบวรธรรมเป็นเสียเจ้าของร้านทอง
จึงฮงหลีย่านเอกชัยบางบอนนะฮะที่รับโชคไป
ถูกหวยงวดวันที่หนึ่งมีนาคม
รางวัลที่หนึ่งนะครับสิบห้าใบได้ไปเก้าสิบล้านจากหมายเลขสามสี่ห้าหกห้าศูนย์นะครับ

นะเมื่อวานนะซื้อข้าวสารเป็นข้าวถุง
แจกชาวบ้านซะเลยย่านเอกชัยบางบอน
เผื่อจะมีการแผ่โชคแผ่ลาบ

นะครับก็เนี่ยฮะคนยิ่งได้เขาก็ยิ่งให้ยิ่งให้ก็ยิ่งได้
ชาวบ้านก็เลื่อมสายศรัทธากันมากไปอีก
ไปซื้อทองร้านเฮียเขาอีกอะไรอย่างเงี้นะรวยกันไปอีกมันก็ไปผลพวงตามไปอีก
คุณผู้ชมแต่ว่าจริงนะเขาบอกว่าการให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ
ลองให้ดูแล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
แล้วยิ่งให้เหมือนที่พี่คุณทัศนายบอกนั่นแหละยิ่งให้ยิ่งได้
แต่อย่าให้จนตัวเองไม่มีนะ ถูกต้องอย่าเบียดเบียนตัวเองนะคะ